ตามความคืบหน้าเหตุการณ์ระทึกที่เกิดขึ้นที่ประจวบคิริขันธ์อืม
ช่วงค่ำเมื่อวานนี้ค่ะนะฮะมีบ้านหลังหนึ่งนะฮะ
ก็เป็นอาคารพาณิชย์นะครับเปิดเป็นร้านซ่อมไดนาโมนะครับ
สูงชั้นครึ่งนะอาคารแห่งเนี้ยพังถล่มลงมา ใช่ค่ะ
มีผู้ที่ติดอยู่ข้างในสามคนนะครับคือความจริงตอนที่จะนั่งกินข้าวกันเนี่ย
ครอบครัวนี้เขามีห้าคนมีพ่อกับแม่แล้วก็มีลูกสาวสามคน
แต่ลูกสาวสองคนเนี่ยเขาได้ยินเสียงแบบ เหมือนกับอะไรดังเปรี้ยวอะไรอย่างเงี้ย
เขาบอกเสียงเหมือนฟ้าร้องฟ้าผ่า วิ่งออกมาดูหน้าบ้านนะฮะ
ลูกสาวสองคนคนกลางกับคนเล็กก็เลยไม่ได้ถูกทับอืม
พ่อกับแม่แล้วก็ลูกสาวคนโตติดอยู่ข้างใน ค่ะ
ช่วยกันทั้งคืนเมื่อคืน แล้วลูกสาวเนี่ยกอดพ่อเอาไว้
พ่อก็เอาตัวบังไว้ด้านบนนะคะ ใช่ ไม่ให้อาคารมันทับ
แล้วพ่อเนี่ยเสียชีวิต อืม อืมคือเอาตัวรับ
รับปูนแทนลูกอะ ครอบครัวนี้มีอยู่กันอยู่ห้าคนนะครับ ใช่ค่ะ
ที่เกิดเหตุเป็นอาคารพาณิชย์ชั้นครึ่งเปิดเป็นร้านซ่อมไดนาโม
ชื่อร้านเก๋ไดนาโมนะครับซุดตัวแล้วก็พังถล่มลงมา
เมื่อวานนี้ประมาณทุ่มหนึ่งนะฮะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ร้านนี้ อยู่ในพื้นที่ตำบลอ่าวน้อยอำเภอเมืองจังหวัดประจวบคิริขันธ์นะครับ
ห้าคนของครอบครัวนี้นะครับมีนายชัยโรธหรือว่าช่างเก๋
อายุห้าสิบสี่ปีเป็นเจ้าของบ้านนะครับ
ผู้เป็นพ่อนะฮะ นามสกุลทันเลิศพัฒนกิจนะครับ
ส่วนแม่ชื่อว่านางสุริการอายุห้าสิบสองปี
ลูกสาวคนโตชื่อนางสาวธัญญาการอายุสามสิบเอ็ดปี
คนนี้ติดอยู่ในบ้านที่พังถล่มลงมาที่เจ้าหน้าที่กำลังช่วยกันเนี่ยนะครับ

ส่วนสองคนนะครับลูกสาวที่ออกมาดูหน้าบ้านแล้วก็ไม่ถูกทับ
คือนางสาวธันนิชาอายุยี่สิบเก้าปีลูกสาวคนกลาง
กับเด็กหญิงริญญรัฐอายุสิบสี่ปีลูกสาวคนเล็ก
ที่เกิดเหตุอยู่ริมถนนเพชรเกษมฝั่งขาล่องใต้นะครับ
ในพื้นที่หมู่สี่บ้านบึงตะบนอ่าวน้อยอำเภอเมืองจังหวัดประจวบคิริขัน
ถ้าใครคิดภาพไม่ออกเนี่ยคนแถวนั้นถ้าบอกว่าอยู่ฝั่งตรงข้าม
สำนักงานขนส่งจังหวัดประจวบคิริขันธ์อันนี้ร้องอ๋อเลย ค่ะ
อยู่ริมถนนนะครับเปิดเป็นร้านซ่อมไดนาโม
เมื่อคืนนี้หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ต้องใช้เวลาอยู่กว่าห้าชั่วโมงนะครับ
ถึงสามารถช่วยผู้บาดเจ็บออกมาจากซากอาคารได้
แล้วก็นำส่งโรงพยาบาลประจวบคิริขัน
แต่ว่าช่างเก๋หรือว่านายชัยโรธที่เป็นพ่อ เสียชีวิตนะฮะ อ่า
ก็ผู้บาดเจ็บคนอื่นก็ปลอดภัยแล้วนะครับ
คือความคืบหน้าวันนี้เนี่ย ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปยังจุดเกิดเหตุนะครับ
วันนี้คุณนัทพงศ์เรียบสันทิเดินทางไปนะฮะ

มีทหารสังกัดกองบินห้านำรถแบ็คโฮแล้วก็รถบรรทุกเข้ามาเคลียร์พื้นที่นะ
ก็ต้องทำให้บ้านเนี่ยราบไปเลยนะฮะ
ค่ะเพราะว่ามันก็ขนย้ายรื้อถอนอะไรมันก็ลำบากแล้วนะครับ
ก็ใช้วิธีการเคลียร์ให้ราบเป็นหน้ากลองไปเลย
ภารกิจของเจ้าหน้าที่วันนี้ก็คือการค้นหาทรัพย์สินแล้วก็เอกสารต่างของครอบครัวนี้ด้วยนะครับ
เพราะว่ามันก็จำเป็นเกี่ยวกับการนำไปใช้ต่างด้วยเผื่อจะมีอะไรหลงเหลืออยู่บ้าง
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีได้คุยกับเพื่อนบ้านนะครับ
ชื่อนายพัชรพลขันทอง อาศัยอยู่ข้างบ้าน หลังที่ถล่ม
ซึ่งเขาเล่าว่าตอนนั้นประมาณหนึ่งทุ่มกำลังนอนดูโทรทัศน์อยู่ในบ้าน
จู่มีเสียงคล้ายแผ่นปูนมันแตกก็รีบวิ่งออกมาดู
พบว่าบ้านหลังเกิดเหตุพังถล่มลงมาจนราบกับพื้นแล้ว
โดยเหตุการณ์เกิดขึ้นเร็วมากเวลาไม่ถึงหนึ่งนาที
ค่ะเขาบอกคือกินข้าวไปได้คำเดียวได้ยินเสียงแล้วมันโครมลงมาเลยอะ
แสดงว่าแบบไม่ให้ตั้งตัว

ไม่ใช่ว่าค่อยพังค่อยพังไม่ใช่นะครับ
พอเห็นเพื่อนบ้านบ้านของเพื่อนบ้านถล่ม
เพราะมั่นใจว่าต้องมีคนติดอยู่ข้างในอย่างแน่นอนเพราะบ้านนี้เขาอยู่กันหลายคน
แล้วที่หน้าบ้านยังมีรถยนต์จอดอยู่หลายคัน
พอไปตรวจสอบก็เห็นลูกสาวของบ้านนี้สองคนนะครับ
ที่เป็นคนกลางกับคนเล็กนางสาวธันนิชากับเด็กหญิงริญญรัฐ
กำลังคลานออกมาจากตัวอาคารเพราะว่าเขาออกมาหน้าบ้าน
เขาออกมาดูตอนนั้นนะว่าเสียงอะไรมันดังแล้วก็ร้องขอความช่วยเหลือ
เขาก็ตกใจเหมือนกันไม่รู้จะทำยังไงแต่ก็ตั้งสติได้
ทีมข่าวของเราเข้าไปถามข้อมูลในพื้นที่นะครับ
ซึ่งนายพัชรพลบอกว่าเดิมเนี่ย พื้นที่ตรงเนี้ย มันเคยเป็นป่ากกแล้วมีแอ่งน้ำ อืม
สภาพของพื้นดินแถวนี้นะเป็นป่ากกมีแอ่งน้ำ
บริเวณดังกล่าวถือว่าเป็นทางไหลผ่านของน้ำ
แต่ว่าเพื่อนบ้านเขาก็ไม่ยืนยันนะว่าสาเหตุการซุดตัวเนี่ย
มันจะเป็นเหตุผลเรื่องเป็นแอ่งน้ำทางไหลผ่านของน้ำเป็นป่ากกมีแอ่งน้ำ
ดินซุดอะไรยังไงเนี่ยนะต้องให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบอย่างละเอียด

นับเป็นนาทีได้ไหมว่ากี่นาทีหรือกี่วินาที
ไม่ถึงนาทีแล้วมั้ง ตอนตอนที่ผมเห็นนะมันโค้มลงไปแล้วครับ
พอคือผมได้ยินเสียงนี้ผมสะดุ้งตื่นผมวิ่งออกไปดูครับ

พอออกไปแล้วเห็นสภาพอย่างนั้นแล้วเป็นยังไงบ้างคะเราพยายามหาคนเหรอ?

ไปข้านไปไปเรียกว่ามีใครตอบรับมั่ง
ไอ้ที่ไปเรียกเนี่ยคือมีได้ยินเสียงอยู่สามเสียง

เสียงมันกระจัดกระจายหรือมันยังไงอะไรยังไง

คือสองคนแรกนี่จะอยู่อยู่ด้วยกัน
น้องผู้หญิงอยู่ชั้นบนหน่อย

คือจะโดนอะไรทับขาอยู่ครับ

ส่วนอีกคนนึงจะอยู่ช่วงหลังบ้าน
ทุกปีน้ำมันจะไหลไหลผ่านใต้ท้องบ้านเขาทุกปี

เดิมทีอดีตเมื่อก่อนเคยมีน้ำหรือเคยมีบ่อ

อดีตเป็นแอ่งน้ำ

แล้วน้ำท่วมอะไรมันไหลเข้าหลังบ้านหมดเลย
อาจมีส่วนว่าพื้นบ้านเขาไม่มีดินปูแบบแบบนี้ไง

ข้างล่างนี่เป็นเสาเข็มขึ้นมาแล้วก็เป็นชั้นสอง

เรื่องโครงสร้างบ้านอย่างละเอียดเนี่ยต้องให้เจ้าหน้าที่เขามาบอกนะ
เพราะว่ามันก็เป็นเรื่องของความปลอดภัยของหลังอื่นด้วย
นายธนกิจแทนคุณประหลัดอบตอ่าวน้อยบอกว่าเมื่อวานนี้
ทางฝ่ายปกครองท้องถิ่นได้รับแจ้งเหตุประมาณทุ่มครึ่งนะฮะ
พอมาถึงนี่ก็คือสภาพนี่คือบ้านราบไปหมดแล้ว
ไม่เหลือเขาโครงเดิมเลยอะที่เป็นอาคารพาณิชย์ เป็นลักษณะอาคารพาณิชย์สูงประมาณชั้นครึ่งเนี่ย
การช่วยเหลือก็ถือว่าทำได้ยากลำบาก เพราะเจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องทำงานแข่งกับเวลาด้วย
เพราะมีคนติดอยู่ข้างในแล้วสภาพตอนเกิดเหตุก็เป็นช่วงที่มืด
ระบบไฟส่องสว่างก็ไม่เพียงพอมันก็เลยเป็นไปอย่างทุลักทุเล
สภาพเมื่อคืนนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
แต่ว่าโชคดีตรงที่ว่านางสาวธันนิชากับเด็กหญิงริญญรัฐ ลูกสาวคนกลางกับคนเล็กของบ้าน
เอาชีวิตรอดออกมาได้ ยืนรอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่อยู่ก็พอจะบอกได้ว่า
ใครอยู่ตรงไหนอะไรยังไงของจุดที่บ้านพังถล่มลงมา
โดยการช่วยเหลือผู้ที่ติดอยู่ใต้ซากอาคารสามคน
ระหว่างการค้นหาอยู่นะครับ
นางสุริการที่เป็นแม่ ได้ใช้โทรศัพท์มือถือโทรเข้าเครื่องลูกสาวคนกลาง
แล้วบอกพี่กัดจุดที่ติดอยู่ใต้ซากอาคารว่าอยู่แถวถังน้ำแข็งแถวห้องโถง
ทำให้การช่วยเหลือแต่ละคนรวดเร็วขึ้นก่อนจะช่วยออกมาได้โดยใช้เวลาอยู่สามชั่วโมงหลังเกิดเหตุ
แต่ภาพที่น่าหดหู่ ทางนายธนกิจประหลัดอบตอ่าวน้อยบอกว่า
ก็คือตอนที่ทีมกู้ภัย ไปถึงจุด ที่ช่างเก๋ หรือว่านายชัยโรธที่เป็นพ่อของบ้านเนี่ย
ปรากฏว่าเห็นนายชัยโรธหรือช่างเก๋นอนกอดลูกสาวคนโตที่ติดอยู่ด้วยกัน
เพื่อป้องกันไม่ให้ลูกถูกเศษซากปูนถล่มลงมาทับ
ซึ่งช่างเก๋เกรงว่าลูกเนี่ยคงจะได้รับอันตราย แล้วเดี๋ยวจะถึงแก่ชีวิต
พอช่วยเหลือทั้งคู่ออกมาได้ก็คือช่างเก๋กับลูกสาวคนโตนางสาวธัญการ
ปรากฏว่าช่างเก๋ก็เสียชีวิตในเวลาต่อมาเพราะว่าเจ็บหนักมาก ค่ะ
ส่วนลูกสาวคนโตก็บาดเจ็บแต่อาการปลอดภัยครับ
คนแรกเนี่ยนะครับสองคนแรกเนี่ยนะครับเขาออกมาได้แล้ว
คนที่ อยู่ในบ้านนี้แหละครับอยู่ในบ้านนี้คนคนแรกเนี่ยเขาก็ค่อนข้างออกมาได้ด้วยความปลอดภัยเป็นน้องคนสุดท้อง
คนที่สองเนี่ยเขาก็ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยจะได้รับการช่วยเหลือจากพวกมูลนิธินะครับก็ออกมาได้
ส่วนสามคนที่เหลือเนี่ยก็คนเป็นแม่นะครับคนเป็นแม่เนี่ยเขามีโทรศัพท์มือถืออยู่
เขาก็โทรออกมาหาลูกสาวคนที่ที่ได้รับการช่วยเหลือออกมาเป็นคนที่สองเนี่ยนะครับว่าว่าแม่อยู่ตรงบริเวณถังน้ำแข็ง
ซึ่งลูกก็จะรู้อยู่ว่าถังน้ำแข็งอยู่บริเวณไหนนะครับก็ได้แจ้งให้ทางฝ่ายกู้ภัยเนี่ยเขาได้เจาะลงไปแล้วก็พบจริงๆอะครับพบผู้เป็นแม่จริงๆแล้วก็ช่วยแม่ออกมาได้ตอนนั้นใช้เวลาประมาณร่วมสามชั่วโมงอะครับ
จากการที่ผมประมวลผลเอาเองผมมองว่าถ้าพ่อไม่กอดลูกอาจจะรอดด้วยกันทั้งคู่เนื่องจากว่ามีพื้นที่นะครับห่างจากคานที่โดนทับเนี่ยนะครับมันประมาณสักหนึ่งคนครึ่ง หนึ่งคนครึ่งคราวนี้คนเป็นลูกเนี่ยนอนอยู่แล้วนะครับตัวพ่อพอมาทับมันก็เหมือนก็ได้รับแรงกระแทกจากพ่อ อีกส่วนหนึ่ง นะฮะอย่างนั้นพ่อเลยไม่รอดแต่ลูกเนี่ยได้รับการบังจากพ่อเอาไว้อยู่ นะฮะอย่างนั้นก็ลูกรอดเพราะพื้นที่
ที่ก็เท่าที่มองด้วยสายตาน่าจะอยู่ในเกณฑ์ประมาณสักห้าสิบเซนนะครับที่คานมันทับลงมา
แม่กับน้องกลับมาจากตลาดนัดทุกคนก็เตรียมกินข้าว
เอากับข้าวที่ตลาดนัดตั้งวงกินข้าวไปได้คำเดียวอะค่ะ
เอาข้าวเข้าปากไปได้คำเดียวได้ยินเสียงดังเหมือนฟ้าร้อง
น้องก็เดินออกไปดูป๊าตัวเองก็เดินออกไปได้นิดเดียว
ก็ได้ยินเสียงโครมบ้านก็ซุดลงมาเลยอะ
เอาข้าวเข้าปากไปได้คำเดียวคือจังหวะแบบเร็วมาก
นางสาวธัญการบอกว่าตอนนั้นเนี่ยหันกลับไปคว้าตัวป๊ามากอดไว้
เพื่อจะให้หลบแผ่นพื้นปูนชั้นสองที่ถล่มลงมาจะทับป๊า
แต่ก็ไม่ทันตัวเองเนี่ยล้มกระแทกพื้น
ตัวของตัวเองอยู่ด้านล่างแล้วก็กอดป๊าเอาไว้ด้านบน
พยายามจะเรียกแต่ป๊าไม่ขานตอบ ไม่กี่นาทีต่อมาป๊ามีอาการกระตุก
แล้วก็นิ่งเงียบไป นาทีนั้นรู้เลยว่าป๊าไม่อยู่กับตัวเองแล้ว
แล้วก็บอกป๊าว่าป๊าไม่ต้องกลัวนะ หนูยังอยู่เป็นเพื่อน
ถ้าหนูทนไม่ไหวหนูจะตามไปอยู่ด้วยแล้วก็กอดร่างของป๊าไว้ตลอดเวลาค่ะ
นางสาวธัญการบอกว่าพยายามจะเรียกแม่และน้องอีกสองคน
เพราะรู้ว่าอยู่ใกล้กันแต่มองไม่เห็น
ก็เลยร้องบอกแม่กับน้องให้โทรศัพท์ขอความช่วยเหลือ
แล้วก็อย่างที่คุณภาคภูมิบอกก็เลยมีการโทรศัพท์หากัน
แล้วก็พอโทรศัพท์มันก็ได้ยินเสียงว่าใครอยู่ตรงไหนยังไง
ส่วนสาเหตุนะคะของอาคารถล่มเนี่ยต้องรอสรุปจากกรมโยธาธิการ
และเจ้าหน้าที่ผังเมืองจังหวัดประจวบคิริขัน
เดี๋ยวต้องรอตรวจสอบเพิ่มเติมเบื้องต้นก็เลยตั้งข้อสังเกตว่า
ก็น่าจะเป็นผลพวงมาจากพื้นดินใต้บ้านมีความชุ่มน้ำค่ะ
ดินไม่สามารถรับน้ำหนักของอาคารได้
เพราะว่าพื้นดินโดยรอบบ้านก็คือเส้นทางผ่านน้ำ
รับน้ำมาจากฝั่งตะวันตกเพื่อไหลลงสู่ทะเล
แล้วก็พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่รุ่มต่ำนะคะ
ที่สามารถยืนยันได้ว่าจุดนี้คือทางผ่านน้ำ
เพราะว่าริมถนนนะคะมีท่อระบายน้ำ
ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณหนึ่งเมตรสามท่อ
ก็เอาไว้ใช้สำหรับระบายน้ำลงสู่คลองก่อนจะออกสู่ทะเล
นี่คือภาพของบ้านก่อนถล่มลงมานะฮะ

ไม่ถึงนาทีนะที่พังคลื่นลงมาเลยเนี่ยนะ

นิชาธัญเลิศพัฒนกิจลูกสาวคนกลางของบ้านที่รอดชีวิต
ก็ออกจากโรงพยาบาลประจวบคิริขันไปดูสภาพบ้านของตัวเอง
เธอก็เล่าให้ฟังแบบนี้นะคะเมื่อวานช่วงประมาณ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที
ทุกคนก็ล้อมวงกินข้าวเย็นร่วมกันที่โถงกลางบ้าน
ได้ยินเสียงคล้ายปูนแตกก็เดินสำรวจหาต้นทางของเสียงว่ามาจากตรงไหน
ระหว่างที่เดินไปถึงหลังบ้านก็เห็นว่าพื้นบ้านค่อยซุดแล้วก็ยุบค่ะ
ก็กำลังจะวิ่งกลับไปบอกทุกคนว่าบ้านซุดเสี้ยววินาทีจริงบ้านถล่มลงมาเลยอะ
แต่ว่าโชคดีนะคะที่ตัวนางสาวธันนิชาลูกสาวคนกลาง
เนี่ยค่ะเขา อยู่ตรงที่ตอนบ้านถล่มเนี่ยมันมีอุปกรณ์ในบ้านที่ป้องกันไม่ให้ถูกเศษ
เศษปูนตกลงมาทับก็เลยวิ่งออกมาได้ไง

ใช่เลยวิ่งออกมาแล้วก็รอดก็บาดเจ็บเล็กน้อยเป็นรอยฟกช้ำ

ครับน้องคนเล็กจังหวะที่บ้านถล่ม
ก็วิ่งออกไปทางหน้าบ้านก็เลยไม่เจ็บเหมือนกัน
ที่ว่าเพื่อนบ้านมาดูแล้วก็เห็นออกมากันพอดีเลยพี่กับน้อง ค่ะ
น้องคนเล็กเนี่ยค่ะถูกอบรมให้เอาตัวรอดถ้าเกิดสถานการณ์ฉุกเฉิน
เขามีทักษะมากนะคะส่วนตัวเธอเนี่ยบอกว่าอยู่บ้านหลังนี้มาสิบกว่าปีแล้ว
ไม่มีเหตุการณ์ผิดปกติอะไรเรื่องของพื้นซุดบ้านร้าวก็ไม่มี
ที่ผ่านมาเคยรู้สึกบ้านสั่นเหมือนกันแต่จะสั่นก็ต่อเมื่อรถบรรทุกขนาดใหญ่วิ่งผ่าน
ก็เลยมองว่าอ๋อก็ปกติรถมันบรรทุกของหนักวิ่งผ่านบ้านก็สั่น
ปลูกบ้านทับที่ที่เป็นทางผ่านน้ำหรือเป็นแอ่งน้ำเก่าหรือเปล่าเนี่ยนะ
ตัวลูกสาวบอกว่าก็ไม่รู้นะคะว่าตรงนี้เป็นพื้นที่ทางผ่านน้ำหรือว่าเป็นแอ่งน้ำเก่าหรือเปล่า
นั่งกินข้าวอยู่แล้วไม่ได้ยินเสียงจากหลังบ้านเราคิดว่าเหมือนอะไรมันหล่นใส่หลังคาแล้วมันก็แบบเหมือนกลิ้งกลิ้งกลิ้งตกอย่างเงี้ยค่ะ
เราก็ลุกขึ้นไปดูกัน พอลุกขึ้นไปดูปุ๊บก็คือหนูเดินนำหน้าป๊าแล้วก็พี่สาว
พยายามเรียกพี่ค่ะก็ได้ยินเสียงพี่ก็พยายามเรียกเขา
เขาก็ตอบโต้มาเราก็พยายามหาทางออก
เราก็บอกเขาว่าใจเย็นเรากำลังออกมา
ป๊าอยู่ใกล้หิ้งพระกับพี่สาวแม่นั่งอยู่ตรงแคร่ทานข้าว
ส่วนน้องคนเล็กเขา เล่นโทรศัพท์อยู่
เขาอยู่ใกล้ตรงนั้นเขาเห็นพื้นมันเริ่มสั่น
เขาก็เลยรีบวิ่งออกไปหน้าบ้าน
ส่วนอาการบาดเจ็บของผู้ที่รอดชีวิตจากเหตุการณ์นี้นะครับ
ล่าสุดนะครับนางสุริการที่เป็นแม่
กับนางสาวธัญการลูกสาวคนโตที่ติดอยู่ด้วยกัน
แล้วก็ช่วยออกมาได้ยังต้องพักฟื้นอยู่ที่โรงพยาบาลนะฮะ
อยู่ที่โรงพยาบาลประจวบคิริขันก็คาดว่าต้องอยู่อีกสักสองสามวัน
ขณะที่ช่างเก๋ผู้เป็นพ่อที่เสียชีวิตนะครับ
ญาติก็ตกลงกันว่า จะรอจนกว่า
ทั้งสองคนก็คือแม่กับลูกสาวคนโตออกจากโรงพยาบาลก่อน
แล้วเดี๋ยวค่อยมาดำเนินการเกี่ยวกับการจัดพิธีทางศาสนานะครับ
ก็จะได้พร้อมกันทั้งแม่แล้วก็ลูกอีกสามคน

ส่วนที่พักอาศัยอันนี้ก็เรื่องใหญ่

ตรงนี้ก็จะไปอยู่ที่ญาติญาติก่อนนะ
แล้วเดี๋ยวค่อยหารือกันต่อไปว่าจะเอายังไงกับที่ตรงนี้

หรือว่าจะไปอยู่ที่อื่นอะไรยังไง
ค่ะคือความจริงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอาจจะต้องมาช่วยหน่อยนะ
เพราะว่าบ้านหลังอื่นที่เขาอยู่บริเวณนี้
จะได้ว่ามันปลอดภัยไม่ปลอดภัยอะไรยังไง
เพราะว่าเพื่อนบ้านแถวนั้นก็ยอมรับว่าก็เป็นทางน้ำผ่านจริง
หลายหลังที่อยู่ตรงนั้นด้วยนะคะ